จะไปส่งผู้โดยสารชาวลาวที่สุวรรณภูมิ
แต่ปรากฏว่าไปพุ่งชนท้ายเป็นรถน้ำมัน

แล้วตอนที่พุ่งชนนะโอ้โหคนเจ็บทั้งสองคน

เกือบไปแล้วเกือบจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนแล้วนะคะ
กรทมใช่ไหมสุวรรณภูมิอ๋อสุวรรณภูมิ โอ้โหคุณลุงเลือดอาบอยู่ที่หน้าค่ะ
หันมาอีกทีเข้าตูดแล้วอย่างที่ลุงบอกอะค่ะ
คือเขาก็ถามแหละลุงหลับในเหรอ
นี่คือคุณลุงจารึกปราบโคบุตรนะคะ
อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี เลือดไหลที่หน้าแบบนี้
แต่ว่าก็ยังให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่นะ
ซึ่งคุณลุงหลับในตอนที่กำลังขับแท็กซี่

ที่เป็นผู้โดยสารชาวลาวที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ปรากฏว่าพอจังหวะหลับในไปพุ่งชนท้าย
รถพ่วงบรรทุกน้ำมันยี่สิบสองล้อที่อยู่ด้านหน้า

คือที่สะพานตาลอยถนนมอเตอร์เวย์
ขาเข้ากรุงเทพที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
คือลุงขับแท็กซี่เนี่ย

แล้วผู้โดยสารที่นั่งอยู่ในรถที่เป็นชาวลาวเนี่ยนะคะ
คือนางสาวจำปาแหวนมีไซ

ตอนที่ไปเอาตัวผู้โดยสาร
ที่ได้รับบาดเจ็บหมดสติอยู่เบาะหลังออกมานะ
นี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยฉะเชิงเซาต้องเร่งช่วยเหลือ
เพราะว่าตรงนั้นคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีแค่ไฟของไซเรนใช่ไหม

ไม่มีไฟอะไรเลยก็เลยกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องเอาไฟเหมือนกับไฟฉุกเฉินมาเปิดแจ้งเตือน
บอกให้รถที่กำลังขับตรงมาให้รู้ว่าตรงนี้มันมีอุบัติเหตุนะ
เบี่ยงไปนะไม่งั้นเดี๋ยวจะมาชนซ้ำอีก
แล้วก็นำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐนะคะ
รถแท็กซี่คันนี้ดูสิเมื่อกี้จอดเสียหลักอยู่กลางถนนข้างหน้านี่ก็พังเสียหาย
ส่วนรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อที่บรรทุกน้ำมันดีเซลมาเต็มคัน
จอดอยู่ข้างทางท้ายรถฝั่งขวาถูกชนแล้วก็พังเสียหาย
พอเห็นแบบนี้พอได้ยินแค่ข่าวว่ารถบรรทุกน้ำมันนี่กลัวกลัวเหลือเกิน

คนขับรถพ่วง ที่เป็นรถบรรทุกน้ำมันเนี่ยคือนายมนเทียนสุปัญญาอายุ สี่สิบห้า ปีค่ะ
ก็ไม่ได้เป็นอะไรเนี่ยนะคะ
คนขับแท็กซี่เนี่ยบอกว่ารับผู้โดยสารมาจากชนบุรีนะ

พอลุงเผลอหลับในไปแป๊บเดียวแล้วก็เสียหลักแบบนี้

สำหรับใครที่ทำงานบริการโดยเฉพาะเรื่องของการขับรถขับรา
ต้องดูแลตัวเองให้ดีพักผ่อนให้เพียงพอ
ถ้าง่วงไม่ขับนะคะเพราะว่ากลัวจะหลับแล้วเกิดอุบัติเหตุค่ะ